จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูบ้านนั้นเชียว โดนนิดเดียวยิ่งแสบยิ่งเผ็ดร้อน แต่จะเผ็ด ตัวแค่เนี้ย ตัวนิดเดียว บ้านนั้นเชียว เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ พร้อมกันแบบที่ เฮ้ยตัวเฮียแกล้งตายหรือตายจริง
มันกัดแล้วมันสะบัดขนาดว่าตัวเฮียเนี่ย
หนีออกมาได้แล้วน่าจะวิ่งลงน้ำนี่

เออลากคืนกลับ โอ้โห
นี่เป็นที่มาของเขาว่ากัดไม่ปล่อยนะคะ
แล้วสุดท้ายไอ้ดำอีกตัวหนึ่งมา มายืนมอง

ถามใครถามไอ้ดำหรือถามคนถ่ายคลิปถามคนถ่ายคลิป